กับอดีตแฟนสาวอย่างมินดามีทรัพย์สินเนี่ยจะไม่จบง่ายเหมือนกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่จบลงไปแบบง่ายมากนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝ่ายชายเขาออกมาแถลงข่าวถึงสาเหตุที่ต้องสบั้นรักลง
สรุปสรุปแล้วเนี่ย สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องเวลาที่ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้ คือยังไง
รวมไปถึงเรื่องเงินเงินทองที่เจ้าตัวไม่สามารถเปย์ให้อันนี้
ใช่แล้วค่ะก่อนหน้านี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองแหละ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้สาวมินดาค่ะพร้อมกับคุณแม่
และผู้จัดการส่วนตัวก็ได้แถลงโต้กลับนะคะ
โดยเธอบอกว่าต้องการออกมาชี้แจงว่าข้อความทางเฟซบุ๊ก
เรียกร้องทวงเงินบางส่วนเป็นเฟซบุ๊กปลอม
ส่วนรายละเอียดเรื่องเงินสองล้านที่ส่งให้คุณแม่ฝ่ายชายเป็นเรื่องจริง
เพื่อชี้แจงให้คุณแม่ทราบว่าเธอเกิดความเสียหายต่องานอย่างไรบ้าง

ซึ่งข้อความไหนจริงเธอมีหลักฐานทั้งหมด
และปัญหาทุกอย่างเป็นเรื่องของคนสองคน
ถ้านักร้องหนุ่มออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองตั้งแต่แรก

ไม่ต้องมานั่งแถลงให้เป็นเรื่องใหญ่โต

อยากเรียกร้องศักดิ์ศรีให้กับลูกสาวและครอบครัว

มีผลกระทบกับธุรกิจและชีวิตส่วนตัวค่ะ
ลูกนี่แบบว่าแยกกันไม่ออกเลยนะคนไหนแม่คนไหนลูกนะยังคงสวยอยู่เลย
นะคะน้องบินดาคือคนที่ผมสั้นอ่า
ซึ่งถ้าสังเกตดีนะคะตลอด
เวลาในช่วงของการแถลงข่าวเนี่ยน้องมินดาเองร้องไห้ตลอดเลย นะ เสียงสั่นแล้วก็หน้าแดงเนี่ยร้องไห้ใช่เสียง สั่นเลย ตลอด ค่ะ

ส่วนความคืบหน้าของเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าทางแซคชุมแพรจะมีความ
เคลื่อนไหวออกมายังไง ใช่แต่แซคก่อนหน้านี้เขาก็ออกมายอมรับนะว่าเคยคบหากันจริงๆแหละประมาณปีนึง
แล้วก็ได้เลิกกันไปประมาณห้าเดือนแล้ว
แต่พอมันมีเรื่องแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วกัน